ดูความคืบหน้าเรื่องของที่มีคุณผู้ชมจำได้ไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่มีไฟแนนซ์เอา
ไปจอดปิดหน้าปิดหลังเจ้าของรถคันหนึ่ง แล้วจะพยายามดึงเจ้าของรถออกจากรถใช่ไหม
ไปล็อกคอเขาคือจะไปยึดรถเขา
แต่ภรรยาเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้บอกว่ามันทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ล่าสุดบิ๊กโจ๊กแถลงปิดคดีนี้บอกว่าจะกวาดล้างไฟแนนซ์ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยนะครับ
ไปดูคุณผู้ชมทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขอไปครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
แถลงข่าวความคืบหน้าคดีแก๊งยึดรถโหดที่กระบี่
โดยได้ผู้ต้องหาเพิ่มเติมสองคนก็คือนายพฤษศรีทองศรีชุม
แล้วก็นายธนศักดิ์จามรุกิจมนตรีครับก็เบื้องต้นเนี่ยทั้งสองคนให้การภาคเศษ
ปฏิเสธไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายแต่ยอมรับว่าไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปติดตามยึดรถคันดังกล่าวจริงนะฮะ
พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์บอกว่าการยึดรถต้องดำเนินการไปตามกรอบของกฎหมาย
ไม่ใช่ว่าไม่สามารถใช้กำลังบังคับยึดได้แบบที่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
แล้วยืนยันจะกวาดล้างไฟแนนลิสซิ่งที่มีพฤติกรรมดังกล่าว
รวมทั้งในทุนเงินกู้นอกระบบให้สิ้นซากด้วยนะครับ
ราะฉะนั้นในเรื่องของการ ใช้หนี้หรือรถติดไฟแนนซ์รถติดลิสซิ่งต่างๆนะครับวันนี้ก็ต้องใช้หนี้กันไปก็ต้อง ยึดโดยใช้กรอบของกฎหมายในการบังคับใช้นะครับแต่ว่าในการใช้กำลังแบบนี้ทำร้ายร่างกายกับ
ขังหน่วงเหนี่ยวเจ้าสถานที่นี้ต้องไม่มีนะครับเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาทั้งสิ้นนะครับแล้วเรื่องนี้ก็ยังไม่
จบแค่นี้เราจะไล่ต่อนะครับนะว่าไฟแนนซ์ใครเป็นคนว่าจ้างให้มานะครับ
มีกลุ่มชายชะกันอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์
ไปยึดรถนะฮะแสดงพฤติกรรมในการไปยึด
เป็นรถของนายวัชรินเดชศรีชาวบ้านอำเภอปลายพญาที่กระบี่
นำรถที่ขับมาไปจอดปิดหัวท้ายไม่ให้ไป

นายวัชลินกำลังพาลูกเมียไปซื้อของที่ห้าง
นี่เห็นไหมได้ยินเสียงลูกเสียงเมียนะฮะ
เกิดการโต้เถียงกันกระทบกระทั่งกันชุลมุนขึ้นมา
หนึ่งในคนที่มาล็อกคอผู้เสียหาย
พยายามแย่งกุญแจออกไปดับเครื่อง
ภรรยาถ่ายคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้
แล้วก็เอาคลิปนี้เป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดี
ตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ต่อมาผู้ก่อเหตุสามรายมอบตัวแล้ว
รวมทั้งสองคนล่าสุดก็ยังคงภาคเศษอยู่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลถูกจับแล้วทั้งหมดห้าคนด้วยกัน

พฤติกรรมแบบนี้มันเข้าข่ายเรื่องของแบบมิจฉาชีพหรือเปล่า
อิทธิพลหรือเปล่าคุณแบบเป็นพวกแบบหัวรุนแรงหรือเปล่า
นักเลงหรือเปล่านะฮะก็ต้องลงโทษกันไปนะฮะ